คุณผู้ชมครับในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

เราสองคนก็เหมือนกับประสบกรณิกรไทยอีกหลายล้านคนนะครับ
ที่แม้ว่าจะไม่ได้ไปอยู่ในบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
แต่เราก็ไปอยู่ในจุดของที่ทางจังหวัด
หรือว่าทางหน่วยงานต่างได้จัดพระเมลุมาตรจำลอง
แล้วก็ซุ้มในการวางดอกไม้จันทร์ในพระพิธีเอาไว้
ซึ่งต้องบอกว่าคนเยอะจริงนะฮะแต่ละจุด
ใช่ค่ะเมื่อวานเนี่ยดิฉันไปที่วัดหลักสี่ช่วงเย็นนะคะ
แล้วก็ไปรอช่วงหกโมงครึ่งต่อแถวสามชั่วโมง
ถือว่ารวดเร็วพอสมควรนะคะจำนวนคนเยอะค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่มีการจัดระเบียบค่อนข้างดีมาก
ทำให้ไหลไปเรื่อยอย่างรวดเร็ว
ผมนี่ไปที่วัดของประจำเขตลาดพร้าวที่จัดไว้
วัดสาคอนสุนประชาสรรค์โอ้โหคนนี้เยอะจริง

ใช้เวลาห้าชั่วโมงกว่าผมไป
แต่ว่าเหมือนกันทุกที่แล้วก็ทุกคนที่ผมได้สังเกตเห็นก็คือ

ทุกคนพร้อมทำตามระเบียบที่ทางเจ้าหน้าที่หรือว่าจิตอาสาคอยบอกนะครับ
เดี๋ยวเราจะมีตัวเลขให้ว่าแต่ละที่เป็นอย่างไรนะครับ
รวมทั้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จัดขึ้นตามโบราณราชประเพณี อย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรตินะครับ
ใช้กำลังพลฉุดชักและคนหามากกว่า สี่พัน คนครับคุณผู้ชมครับ
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศอัญเชิญพระบรมโกศไปยังพระเมลุมาตร
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่มีขึ้นเมื่อวานนี้ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ
เป็นไปตามโบราณราชประเพณีเพื่อถวายพระเกียรติยศสูงสุด
ในแต่ละริ้วขบวนใช้คนหามและคนฉุดชักจำนวนมาก
โดยริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่หนึ่งอัญเชิญพระบรมโกศด้วยพระยานมาศสามลำคาญ
จากพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์พระบรมหาราชวัง ไปยังหน้าพลับพลายก
บริเวณวัดพระเชตุพลวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร
ระยะทาง แปดร้อยสิบเจ็ด เมตร ใช้กำลังคนหาม เก้าร้อยหกสิบห้า นาย
ส่วนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศริ้วที่สอง
อันเชิญพระบรมโกศด้วยพระมหาพิชัยราชรถไปยังมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ระยะทาง แปดร้อยเก้าสิบ เมตร ใช้กำลังพลฉุดชักรวม สองพันสี่ร้อยหก นายค่ะ
และริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ ริ้วที่สาม
อัญเชิญพระบรมโกศด้วยราชรถปืนใหญ่ เวียนพระเมรุมาศโดยอุตราวัฏหรือเวียนซ้ายสามรอบ
ระยะทาง สองร้อยหกสิบ เมตร ใช้กำลังพลหามและฉุดชัก เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นาย
และระหว่างอัญเชิญพระบรมโกศจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทจนถึงการอัญเชิญขึ้นพระเมรุมาตรประดิษฐานบนพระจิตกาธานกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์
โดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ได้ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์ในการยิงสลุดหลวงถวายพระเกียรติรวมสามร้อยสี่สิบเจ็ดนัด
ขณะที่ช่วงพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพได้ยิงปืนใหญ่ถวายพระเกียรติอีก ยี่สิบเอ็ด นัดและปืนเล็กอีก เก้า นัด
รวมใช้ปืนใหญ่โบฟอร์สจำนวน สี่ กระบอก ยิงสลุดหลวงรวม สามร้อยหกสิบแปด นัดค่ะ
ขณะที่แขกสำคัญที่เข้าร่วมงานพระราชพิธีจำนวน สี่สิบสอง ประเทศ
แบ่งเป็นกลุ่มพระประมุขประมุกและพระราชวงศ์รวม ยี่สิบสี่ ประเทศ
กลุ่มรองประมุขหัวหน้ารัฐบาลและผู้แทนพิเศษรวม สิบแปด ประเทศครับ
ส่วนประชาชนที่มาร่วมวางดอกไม้จันทร์ในการพระราชพิธีถวายพระเพลิง
พระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าตามจุดต่างที่จัดขึ้น
ในพื้นที่ เจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับ แบ่งเป็นส่วนภูมิภาค สิบหกล้านหนึ่งแสนคน
จังหวัดที่มีสถิติมากที่สุดห้าอันดับแรก
ก็คือจังหวัดนครราชศรีมามีผู้เดินทางไปวางดอกไม้จันทร์ แปดแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยสามสิบเก้า คน
นครศรีธรรมราช หกแสนเจ็ดหมื่น คน
อุบลราชธานี หกแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสาม คน
เชียงใหม่ หกแสนสองหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบหก คน
และจังหวัดนนทบุรี สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน คน
ส่วนในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีประชาชนเดินทางมาวางดอกไม้จันทร์
ในการพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
รวม สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ คนนะครับ
ถ้ารวมจำนวนทั้งประเทศแล้วทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด
มีทั้งหมด สิบเก้าล้านแปดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้า คนครับ